พวกบ่อนพนันบ่อนถั่วเดี๋ยวชี้ให้เอาไหม

คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่เพชรชบูรณ์

เมื่อวานนี้เอง สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ
กลุ่มคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มขี่รถมอเตอร์ไซค
ทริปว่าน้ำไม่อาบเพราะอากาศมันหนาว
โวยใส่ตำรวจโรงพักหนองไผ่ที่เพชรบูรณ์ครับ
จับพวกเขาทำไมเขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร
มุมของพวกเขามองแบบนี้นะฮะ

ตัวแทนสมาชิกมีการอัดคลิปเชิญชวนครับ
ว่าพักพวก สิบสอง สิบสาม พฤศจิกายนเชิญชวนไปทริปนี้
ไปไหนไปที่ภูทับเบิกแล้วก็เขาค้อนะครับ
แต่สุดท้ายยังไปไม่ถึงปลายทางครับ
ก็มาเกิดเหตุการณ์ถูกตำรวจจับซะก่อน
มันจะมีภาพบางจังหวะที่เขาวิ่งรถกันบนถนนฮะ
ก็จะมีกันเพียบเลยอะโอ้โหชาวบ้านก็ตกใจ
ตำรวจก็ไปตรวจสอบแล้วว่าอ้าวโอ้โหคุณมาเป็นคาราวานแบบนี้เลยเหรอเนี่ย
แล้วบางคันแต่งซิ่งบางคันเสียงดังไง
ก็เลยพาไปเปรียบเทียบปรับไม่มีการละเว้นนะครับ
เมื่อวานนี้ทางตำรวจก็ชี้แจงไปแล้ว

กำหนดการคือ สิบสอง และ สิบสาม พฤศจิกาเนาะ
ตำรวจยืนยันว่ายินดีต้อนรับทุกคนไปเที่ยวเมืองเพชรบูรณ

วันนี้ขากลับครับวันนี้ขากลับก็จะเห็นว่า
โอ้โหบางช่วงเนี่ยเขาขี่รถกลับไปเนี่ยนะฮะ

นี่ไม่ได้แบบแน่นเอียดเหมือนตอนขาไปนะครับ
ชาวบ้านบางส่วนเขาไม่พอใจ
โกรธก็ว่าได้ทำไมต้องมาเสียงดังแบบนี้ด้วย

เช่นพ่อค้าขายไก่ย่างวิเชียรบุรีขึ้นชื่อครับ
เนี่ยรถที่วิ่งกันเนี่ยนะฮะบางครั้งมากันตอนตีสองตี
ผู้ใหญ่ก็หลับเด็กก็หลับแล้วเสียงมันดังสะดุ้งตื่น
มาดีมาได้แต่ถ้ามาแบบเสียงดังฟ้าผ่า
ไม่อยากให้ มาหรอ กลอง ฟังครับ แล้วก็ ไม่ใช่ว่ามา เที่ยง ตีสามอะพี่คิดดูคนแก่เด็กลุงเด็กน้อยเขาหลับเขานอน แล้วก็ไม่ใช่ว่ามา
คือเขารำคาญครับถ้าหากว่ามาแล้วแบบไม่เรียบร้อยนะครับ

มีการแต่งซิ่งแต่งรถเสียงดังในบางคันแล้ว
ปรากฏว่าชาวบ้านบางคนถูกรถเฉียวชนด้วยครับ
นั่นก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมตำรวจนั้น
เขาถึงต้องไปจับปรับก็ยืนเรียงกันแบบนี้

ผลการจับกลุ่มครับไม่สวมหมวกนิรภัย เจ็ดสิบสอง คน
หมวกกันน็อกมีไม่ใส่อันตรายนะครับ
ขับขี่รถโดยผิดกฎหมายไม่มีใบขับขี่
ไม่ได้รับอนุญาต๑๓๕คน
อุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบ เก้าสิบแปด คน
แล้วก็ไม่ติดป้ายทะเบียนอีก แปดสิบสี่ คน
ไม่ยอมไปจ่ายภาษีประจำปีอีก สี่สิบ กว่าคนฮะ
เหล่านี้ก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วเรียบร้อยนะครับ
จริงแล้วผมเข้าใจนะไปเที่ยวกันไปเป็นคาราวานมันสนุกแหละ
แต่ว่ายังไงก็ตามอย่าลืมคำนึงถึงความสงบเรียบร้อยของ
ชาวบ้านแถวนั้นด้วยนะครับเขาจะได้ประทับใจนะ
เคสแบบนี้ก็ไม่ใช่เคยเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะ
ก่อนหน้านี้ก็มีเหตุการณ์คล้ายแบบนี้เกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วเหมือนกัน